ของขึ้นชื่อ เออแกรนด์แคนยอนเขาก็อร่อย ฮะ อ๋อ ไม่ใช่ น่าเที่ยว อ้าวคุณผู้ชมครับสายน้ำที่ไหลเนี่ยนะครับเห็นอยู่ตรงนี้สอดแทรกอยู่ในโขดหิน
นับพันโขดเลยทีเดียวเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ชื่อว่า
พันโขดแสนไคร้หรือว่า
แคนยอนกลางแม่น้ำโขงนะครับนี่เป็นการนอนเล่นทรายเล่นน้ำกัน
กระโดดน้ำกัน โอ้โหสนุกเลยครับอุ้ยนี่
นี่ก็ไปเล่นกับเขาด้วย เออ นี่ก็เล่นด้วย
ตั้งแต่เขตบ้านห้วยเคาะบ้านน้องบ้านภูเขาทอง
และบ้านม่วงตำบลบ้านม่วงอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายนะครับ
นี่แหละครับคือบริเวณกว้างประมาณสามร้อยเมตร
ระยะทางยาวตามแม่น้ำโขงกว่า ห้า กิโลเมตร ซึ่งระดับน้ำในขณะนี้ถือว่า
เป็นช่วงที่พันโขดแสนไคร้มีความสวยงามเป็นพิเศษ
หลังจากประเทศจีนนั้นปล่อยน้ำจากเขื่อนไง
เพื่อช่วยภัยแรงในประเทศไทยและในอนุภาคของรุ่มน้ำโขงครับ
แหมจีนเขาน่ารักจริงเลยนะ ซึ่งก็บอกว่าต่างจากช่วงที่ผ่านมา อืม
ที่ระดับน้ำโขงต่ำเกินไปครับทำให้มองเห็นติดกันเป็นผืนใหญ่เลยทีเดียว

แล้วก็ทำให้สามารถนั่งเรือลงไปสัมผัสกับความงามของโขดหินได้อย่างใกล้ชิดนะครับ
และตามภาพที่เห็นเนี่ยเด็กในหมู่บ้านอาศัยช่วงนี้แหละครับ
ลงไปเล่นน้ำคลายร้อนกันอย่างสนุกสนานเลยทีเดียวครับ ใช่แล้ว

ให้ความรู้กันหน่อยนะครับสำหรับชื่อพันโขดแสนไคร้เนี่ยครับ
เนื่องจากในแต่ละโขดหินเนี่ยจะมีต้นไคร้ขึ้นอยู่นับแสนต้นนั่นเองครับ
โดยหินโผล่ขึ้นมาเนี่ยก็มีหลากหลายสีสันนะครับ
มีทั้งความมันวาวแข็งแกร่งและสวยงาม
อีกทั้งยังมีหนองปลาบึกที่บ้านหนอง ตำบลบ้านม่วงอำเภอสังคมที่เป็นหนองน้ำในแม่น้ำโขงท่ามกลางโขดหินล้อมรอบครับ
ส่วนอีกฝากฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งประเทศลาวนั่นเองก็มีภูเขาเป็นเหมือนฉากหลังนะครับ
หากมองไกลจะเหมือนสวนหย่อมที่กว้างสุดลูกหูลูกตา
ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ที่นักท่องเที่ยวเนี่ยเริ่มรู้จักกันมากขึ้นเรื่อยแล้วด้วย
ในช่วงหน้าร้อนแบบนี้แนะนำเลยให้ไปกัน
ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่นะคะของจังหวัดน้องคาย
แต่ว่าดิฉันมีมาแนะนำใหม่กว่าของคุณชนะอีก ใหม่กว่าอีกเหรอ

จุดชมวิวที่มองลงไปด้านล่างแล้วพื้นจะเป็นพื้นกระจก

ขนลุกใช่ไหมเราเคยเห็นแต่ในต่างประเทศ
ตอนนี้นะคะเป็นจุดชมวิวแห่งใหม่ของจังหวัดน้องคายแล้ว

นักท่องเที่ยวนะคะทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศค่ะ

ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์กันอย่างคึกคักเลยทีเดียว
แต่ว่าต้องบอกเลยว่าตอนนี้นะคะ

เพราะว่าอยู่ในระหว่างการก่อสร้างนั่นเองนะคะ

ใช่แล้วแต่ว่าปัจจุบันนี้ก็การก่อสร้างเสร็จสิ้นแล้วนะคะ
แต่ว่ายังไม่สามารถเปิดให้เข้าไปใช้บริการกันได้นะคะ

ใช่ต้องมีการเก็บงานต่างกันก่อนนะคะ
หลายคนก็มีการไปถ่ายรูปให้เห็นวิวเป็นสกายวอล์ก
แล้วก็วิวแม่น้ำโขงเป็นฉากด้านหลังนะคะ
เจ้าหน้าที่คาดว่าจะเปิดให้บริการสกายวอล์กได้ประมาณสิ้นเดือนนี้
หรือว่าคาดว่าในช่วงเทศกาลวันสงกรานบ้านเรานั่นเอง

ที่นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจ
สำหรับโครงการการก่อสร้างสกายวอล์กนะครับ
เป็นโครงการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวให้ได้มาตรฐาน
และเป็นการพัฒนาพื้นที่ผาตากเสื้อให้เป็นแหล่งเป้าหมาย
เพื่อเชื่อมโยงเส้นทางการท่องเที่ยวระหว่างจังหวัดน้องคาย

ใช้งบประมาณไป สิบเจ็ด ล้านบาทนะคะ

เป็นลักษณะทรงเกือกม้า

ระยะทางเดินทั้งหมด สิบหก เมตรค่ะ
ส่วนทางเดินพื้นกระจกใส สิบห้า เมตร
ยื่นจากหน้าผาออกมาหกเมตร อะลัก นี่ไง
ษณะแบบนี้นะคะ ใช้วัสดุแข็งแรงทนทานแน่นอน พื้นกระจกเนี่ย
พื้นใสแทมเพอร์ลามิเนต
หนาสี่เซนติเมตรค่ะ
รองรับน้ำหนักได้ประมาณ สองพันห้าร้อย กิโลกรัม
หรือว่าประมาณยี่สิบคน
แบบนี้สบายใจได้รับน้ำหนักได้ขนาดนี้

ต้องโหตีตัวไปกันถึงต่างประเทศเลยถึงจะได้
ขึ้นลิฟต์ไปตึกสูงมองลงมาก็จะเห็นเป็นวิวแต่ว่าที่หนองคายเนี่ยวิวไม่ได้เป็นตึกรามบ้านช่องนะ

เดี๋ยวนี้เนี่ยอะไรดีก็มาอยู่ในประเทศชาติเรากันหมดแล้ว
เมืองไทยนี่แหละไม่ต้องไปเที่ยวไหนไกล ถูกต้องแล้ว
ประหยัดแล้วก็เที่ยวเมืองไทย
มีอีกหลายที่ที่เรายังไม่ไปแล้วเราก็ยังไม่รู้ด้วยนะคะ
ส่วนในช่วงนี้ครับจะพาไปดูเรื่องราวนี้กันบ้างในช่วง
เป็นการย้อมผ้าจากดินภูเขาไฟ
หรือที่เรียกว่าผ้าภูอัคคณีนั่นเอง
จะเป็นอย่างไรนะครับไปติดตามได้จากคนนี้ก็คือ
คุณยุธยาตุ้มีรายงานจากที่จังหวัดบุรีรำครับ
จะพามาดูอาชีพทอผ้าที่กลุ่มทอผ้ากลุ่มนี้
มีความคิดสร้างสรรค์ในการนำดินในพื้นที่
ซึ่งเป็นดินภูเขาไฟมาย้อมเป็นผ้าที่สวยงาม

ปกติแล้วจะเห็นการย้อมผ้าจากวัตถุดิบธรรมชาติมากมายนะครับ
แต่ชาวบ้านเจริญศุกร์อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์

เพราะที่นี่ถือเป็นพื้นที่พิเศษไม่เหมือนใคร
มีดินภูเขาไฟรายล้อมเขาพระอังคาร
ลักษณะดินจะเป็นสีแดงสวยงามเป็นเอกลักษณ์
สำรวยศรีมะเลืองและชาวบ้านซึ่งมีอาชีพทอผ้ากันอยู่แล้ว รวมเป็นกลุ่มทอผ้าไหมและก็ผ้า
หลายปี ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จึงเริ่มนำดินภูเขาไฟมาทดลองย้อมผ้าดูครับ ลองผิดลองถูกมาก็เยอะ ในช่วงแรกๆ
สีที่ย้อมติดเสื้อได้ไม่นานก็จางลง
สุดท้ายอาศัยภูมิปัญญาท้องถิ่นใช้เปลือกประดู่มาย้อมผสมด้วย
เป็นการทำให้สีของดินภูเขาไฟนั้นติดผ้าทนนานมากขึ้น
จนประสบความสำเร็จในที่สุด
ในส่วนของดินที่เรานำมาใช้หมักย้อม
เป็นดินจากบริวารของเขาพระอังคารซึ่งเรียกว่าเขาดินแดง
นิลตัวนั้นมีคุณสมบัติดีมาก เป็นสีแดงเข้มนะคะ
เราก็ใช้ตัวนั้นนำมาทดลองทดสอบ
แล้วก็จนปัจจุบันนี้เราได้สีจากดินภูเขาไฟ
ที่มีการตั้งชื่อให้ใหม่จากท่านในอำเภอชวนินทร์วงศ์สถิตจิรการนะคะ
ว่า ขอให้ตั้งชื่อว่าจากที่เป็นผ้าย้อมดินภูเขาไฟเนี่ย
เป็นภาพภูอัคนี แล้วก็เป็นที่มาของ คำขวัญใหม่ของอำเภอเฉลิมพระเกียรติ
โดยมีการประชาประชาคมกันทั้ง หกสิบเจ็ด หมู่บ้าน
ให้ใช้คำว่าเมืองพนมรุ้งทุ่งฝ้ายคำนามพระราชทาน
ตำนานทับหลังที่ตั้งเจ้าพ่อปราสาททองของดีผ้าผุคณี
นั่นคือสิ่งที่ชุมชนของเราคนอำเภอเฉลิมพระเกียรติ
มีความภาคภูมิใจในเรื่องเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของผ้าภูอัคคณีค่ะ
ถือเป็นความภาคภูมิใจในเอกลักษณ์ท้องถิ่น
นำไปสู่ผลิตภัณฑ์ที่สวยงามสร้างคุณค่าและรายได้จำนวนมาก
ไม่ว่าจะเป็นผ้าพันคอที่มียอดสั่งมากที่สุด
รวมไปถึงสูตรและเสื้อผ้าหลากหลายรูปแบบ
ซึ่งสมาชิกก็พยายามที่จะคิดค้นออกแบบอย่างต่อเนื่องครับ
เหลือเพียงการตลาดที่กำลังเร่งพัฒนา
ให้ผู้คนรู้จักผ้าภูอัคคณีมากขึ้น
ต้องขอมอบเงินสนับสนุนอาชีพดีๆแบบนี้
ให้กับกลุ่มทอผ้าภูอัคนี
ได้ทำอาชีพดีๆแบบนี้ตลอดไปนะครับ

ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์อัตลักษณ์นะคะในประเทศไทยบ้านเราจริงๆแล้วก็มีผ้าทอหรือว่าผ้าย้อมเนี่ยหลากหลายพื้นที่หลากหลายท้องถิ่นกันเลยให้เราได้เลือกชมกันเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนั่นเองนะคะ ครับ อ่า
ส่วนช่วงนี้ย้ำกันหน่อยโอ้โห เห็น ใน ไลน์มาในเพียบ เลย ครับ วัน นี้วัน นี้ เยอะมากบอลไทยสู้ๆครับนี่ล่าสุดเลย ส่งมานะคะแล้วก็ส่งมาตั้งแต่ช่วงแรกแล้วว่าฟุตบอลไทยเกาหลี
วันนี้ ค่ะไทยกับทีมชาติเกาหลีใต้นะครับเป็นฟุตบอลอุ่นเครื่องไทยรัฐทีวีจะทำการถ่ายทอดสดให้คุณผู้ชมได้ติดตามชมแหมหลายๆคนเนี่ย ถามหาเหลือเกินว่าไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดหรือยัง อ่า
วันนี้นะครับเริ่มเข้าสัญญาณตั้งแต่ในเวลา สิบเก้านาฬิกาหรือว่า หนึ่งทุ่มตรงนะครับ และเกมจะเริ่มคิกออฟในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทียิงสดมาเลยครับจากสนามสุพัชลาไสย ค่ะ
นะครับเขาบอกแววว่าตอนนี้เนี่ยบรรยากาศที่สนามแฟนบอลเนี่ยเริ่มเดินทาง
แต่ว่าแฟนบอลชาวไทยไม่มีย่อท้อค่ะ
บ่ยั่น ประชาสัมพันธ์ให้ทราบนิดนึง ไม่มีเลย
เขามีการจัดกิจกรรมแล้วก็มีจอยักษ์ให้กับแฟนบอล
ที่ไปชมเกมการแข่งขันแต่ว่าไม่มีตัวไง
เข้าไปดูเกมกันบริเวณรอบสนามได้

แล้วก็ไปร่วมเชียร์กันเยอะสนุกสนานแน่นอนครับ
และทั้งนี้ทั้งนั้นคุณผู้ชมที่ไม่ได้เดินทางไปที่สนาม
แน่นอนติดตามได้กับทางไทยรัฐทีวีเปิดมา

ติดตามไทยรัฐทีวีกันยาวได้เลยนะคะ
หลังจากจบรายการตลอดข่าวของเราก็ดูกันไป

กลับมาติดตามรายการตลอดข่าวได้

บ่ายสองจนถึงบ่ายสามโมงนะคะ
ส่วนช่วงนี้เราสองคนพร้อมทีมงานต้องลาไปแล้วนะครับ

โปรดติดตามตอนต่อไป